วันนี้จะไม่พูดถึงการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็คงจะไม่ได้นะพี่อุ๋ยเนอะปกติพี่อุ๋ยจะถามทุกงวด
ว่าเป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้าง
แต่คุณผู้ชมคะท่านนี้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
คุณเศรษฐาทวีสินคือเมื่อวานนี้ไปพบปะพ่อค้าแม่ค้า
พี่น้องประชาชนที่ตลาดเมืองไทยพัฒระ
แล้วก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสิบสามชุด
มีหนึ่งชุดที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว

ชุดละห้าใบอะท่านนายกซื้ออะ
นักข่าวก็ไปแซวถามเหมือนกันท่านนายกเศรษฐาถูกรางวัล
ท่านนายกก็บอกซื้อบ่อยซื้อบ่อยอยู่แล้ว
ปกติซื้ออยู่แล้วถ้าอย่างนี้คนซื้อบ่อยจริงฮะ
เพราะซื้อทีแบบหลายเลขใช่ซื้อแบบหลายเลขเลยซื้อแบบเป็นชุดเลย
แล้วก็จะรู้เลยคนไหนซื้อบ่อยไม่บ่อยยังไง เออ
ดูผลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นิดนึงนะคะ
งวดวันนี้เนี่ยค่ะรางวัลที่หนึ่งก็คือ

และหนึ่งในผู้โชคดีถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวก็คือท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
คือเหมือนกับเหมาเลยอะมั้งพี่อุ๋ยเหมาจากแม่ค้าที่ตลาดเมืองไทยพัฒระอะ
เมื่อวานนี้ น่าจะแบบข้างบนแบบอาจจะทั้งแถบอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่ทั้งแผงนะเนี่ยแถบนั้นทั้งแถบอะ แบบ
ชุดชุดละห้าใบและอย่างที่บอกค่ะว่ามันมีเลขท้ายเก้าหนึ่งตรงกับเลขท้ายสองตัวอยู่ด้วยนะคะ
ก็เท่ากับว่าชุดนี้จะได้เก้าหนึ่งห้าใบ ใช่ค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวก็รางวัลละ สองพัน บาท
คูณไป อืมนักข่าวก็ไปถามว่าท่านนายกเศรษฐาถูกลอตเตอรี่นี่ ก็เท่ากับหนึ่งหมื่น อ่านี่
ท่านนายกก็ยิ้มบอกก็รู้จากสื่อนี่แหละ แต่ แต่นายกไม่ได้เงินรางวัล
เพราะหลังซื้อแจกลอตเตอรี่ให้คนอื่นไปหมดแล้ว ซื้อแล้วแจกเอ้าใครได้รับแจกบ้างก็ไม่รู้เนาะ

ไม่รู้ใครถูกใครว่าสามสามสูตรนี่ใครใครถูกวะ

ค่ะบอกว่าก็รู้จากนักข่าวนี่แหละ
ก็ซื้อมาคงแจกคนละใบคนละใบคนละใบ
ค่ะใครได้บ้างแสดงตัวก็ได้นะคะ